คุณผู้ชมครับในเดือนสิงหาคม
มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญที่เกิดขึ้น
ซึ่งถือว่าสร้างความฮือฮาให้กับสังคมในวงกว้าง
นั่นก็คือการเปลี่ยนหัวขบวนเศรษฐกิจชุดใหม่
จากหม่อมราชวงศ์ปริดิยาธรเทวกุล
มาเป็นดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
เพราะนี่ถือว่าเป็นการตัดสินใจ
ที่จะช่วยชี้ชะตาอนาคตเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
โอดครวนถึงปัญหาปากท้อง
เศรษฐกิจไทยประสบปัญหาภาวะชะงักงัน
สร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่า
แม้ว่าสาเหตุหลักจะมาจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัว
แต่ทีมงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลคอสช.
ดูเหมือนจะหนีความรับผิดชอบไม่ได้
กระแสเรียกร้องให้เปลี่ยนหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุล
รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นจึงแรงขึ้นเรื่อย

ด้วยเหตุที่ทำงานไม่เข้าขากับคณะกรรมการ

ที่มีผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ขับเคลื่อนคู่กับนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
ที่ต้องการให้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างทันท่วงที
ขณะที่ฝ่ายหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเองมั่นใจว่า

จะส่งผลดีกับเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว
ไม่พึ่งพาประชานิยมลดแลกแจกแถม
โครงการรับจำนำเหมือนที่รัฐบาลในอดีตเคยทำมา

นำเอานายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
ซึ่งติดล็อกจากข้อห้ามของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้า

เมื่อรัฐบาลเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูล

เปิดทางให้สมาชิกบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และบ้านเลขที่ หนึ่งร้อย
สามารถโลดแล่นทางการเมืองได้ ถึงจะทาบทามผมก็คงไม่รับนะฮะเพราะว่าผมไม่
เห็นด้วยกับการใช้หลัก ที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองนะ คือถ้าเห็นว่าคุณสมคิด เหมาะที่จะเป็นนายกรองนายกด้านนี้ก็ควรจะให้ เขาได้ทำงานอย่างเต็มที่

ไม่ใช่ควรจะตั้งที่ปรึกษาไปคอยตามจับผิด
แม้ว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรจะปฏิเสธเสียงแข็งว่า
นายกรัฐมนตรีไม่เคยพูดถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี

เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศพระบรมราชองค์การให้ทีมเศรษฐกิจชุดเก่า
จากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม
แล้วแต่งตั้งนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคนใหม่
เล่นเอาหม่อมอุ๋ยถึงกับออกอาการเคือง
ประกาศไม่รับตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ใหญ่ของทีมเศรษฐกิจชุดใหม่จึงอยู่ที่ว่า
จะสามารถฟื้นความเชื่อมั่นและพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยที่ดิ่งหัวได้สำเร็จหรือไม่
ยังรอบทพิสูจน์เพราะนั่นหมายถึงอนาคตของประเทศ
และอายุไขของรัฐบาลคอสชจากนี้ต่อไป
ไทยรัฐทีวีจึงเลือกให้เหตุการณ์ปลดหม่อมอุ๋ยตั้งนายสมคิดให้เป็นบันทึกไทยบันทึกโลก
ประจำเดือนสิงหาคมอีกเหตุการณ์หนึ่ง